พูดถึงเรื่องของการออกรางวัลเมื่อวานนี้ครับ

มีคนดวงเฮงส่วนใหญ่อยู่ทางภาคอีสานถูกรางวัลกันไปสิบสองล้านบ้านหกล้านบ้าง

เอาพาไปดูหน้าตาเศรษฐีใหม่กันหน่อยละกัน
ที่แรกไปที่อุดรธานีอำเภอโนนสะอาดครับ
เขาเป็นเศรษฐีใหม่พร้อมกันสองคนเพราะไปซื้อมาแล้วก็แบ่งเป็นคนละใบ
นี่ก็เลยซ้ายคนขวาคนนั่งยิ้มกันแบบนี้ได้ไปคนละหกล้านครับ
นะฮะก็มีญาติพี่น้องนะฮะต่างไปร่วมแสดงความยินดีกัน
คนนี้คือนางปฐุมมาพรมศรีแก้วอายุหกสิบหกปี
แล้วก็นางบุญโฮมดีสร้อยอายุห้าสิบสี่ปีที่สำคัญเป็นญาติกันแล้วบ้านก็อยู่ตรงข้ามกัน
สุดท้ายเป็นเศรษฐีด้วยกัน ได้กันไปคนละหกล้านนะครับ
นางปฐุมาบอกว่าก่อนหน้านี้นะ ลูกสาวเนี่ยทำงานในกรุงเทพ
ก็ได้เลขมาคือเราก็เคยนำเสนอข่าวไปนะเขาได้มา
ก็โทรบอกแม่ตอนนั้นเธอก็นั่งคุยกับนางบุญโฮมเป็นญาติกันนะฮะ
เออก็คิดในใจเออก็ชอบเลขเนอะสองแปดเหมือนกันลูกโทรมาบอกว่าสองแปด
เดี๋ยวซื้อซะหน่อยแล้วกันพอดีจังหวะนั้นแม่ค้าเร่เดินมาผ่านหน้าบ้านพอดีครับ
ได้คนละหกล้านบาท แหมแค่นี้มันก็แบบนะ
โชคเดินมาถึงหน้าบ้าน เดินมาให้หน้าบ้านเลย
ความหมาน ความหมานยังไม่จบนะคะ ความหมาน
จากอุดรธานีมาสู่ยโสธรชาวอำเภอลงเลิงนกทาค่ะ
นายนโรงสมหมายอายุห้าสิบห้าปีนะคะเป็นเศรษฐีใหม่เหมือนกัน
คนนี้ไม่แบ่งใครค่ะเอาไปเต็มสิบสองล้านบาทนะคะ
และนำลอตเตอรี่สองใบที่ถูกรางวัลที่หนึ่งไปลงบันทึกประจำวันไว้เรียบร้อย
คุณนรงเล่าว่าช่วงเช้าเมื่อวานนี้ค่ะไปเยี่ยมคุณแม่
คุณแม่นอนป่วยอยู่ที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเลิงนกทานะคะ
จากนั้นแวะแผงสักนิดนึงค่ะแวะไปซื้อมา
แต่ไม่คิดว่าจะได้รางวัลใหญ่ สิบสอง ล้านบาทคนจะโชคดีจริงๆ
มันจะมันจะมาแบบนี้ค่ะมาแบบไม่คาดคิดอะ
คนจะรวยมันก็ฉุดไม่อยู่แล้วเนอะถ้าคนไม่รวยซื้อให้ตายมันก็ไม่ถูกอะ
อย่างเช่นเรา อืม
คุณผู้ชมไปต่อนะคะเศรษฐีใหม่อีกราย
คุณฉลาดอาสานี่ยันเป็นญาติเขานะรสรินอาสา ใช่ไหม เขาคงไม่อยากนับญาตินะ อืม
คุณฉลาดอาสาอายุ ห้าสิบสอง ปีเป็นสมาชิกอบตดงครั่งน้อยอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัด
ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งรวมสองใบ
ใบเป็นเงินเท่าไหร่อะ สิบ สอง สิบสอง ล้านบาทรับไปเหนาะๆนะคะ สิบ สองล้าน
ทีนี้เราก็ถามคุณฉลาดคุณฉลาดเลขนี้ท่านได้แต่ใดมา
คุณฉลาดบอกว่าปกติแล้วก็เป็นคนชอบเสี่ยงดวง
ซื้อลอตเตอรี่เป็นประจำทุกงวดงวดนี้ก็เหมือนกัน
ด้านไปถูกรางวัลที่หนึ่งนะคะรู้สึกยังไงคะคุณฉลาด
คุณฉลาดบอกว่าก็ไม่ต้องเดาอะไม่ต้องถามรู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากนะคะ
รีบไปโรงพักเลยฉันอยากไปโรงพักในลักษณะอาการแบบนี้มากเลยอะ
ไปลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานนะคะ
ว่าตัวเองถูกรางวัลที่หนึ่ง สองใบเหนาะแบบนี้นะคะ
เราถามต่อเงินที่ได้สิบสองล้านบาท

อย่างแรกเลยใช้หนี้อย่างที่สองใช้จ่ายครอบครัว
อย่างที่สามจะเก็บเงินเหล่านี้ไว้เป็นทุนการศึกษาสำหรับลูกๆ
แสดงความยินดีด้วยนะคะคุณฉลาดค่ะ

ทั้งที่อุดรไปแล้วนะฮะยะโสธรไปแล้วร้อยเอ็ดไปแล้ว
ยังอยู่ที่อีสานนะไปอยู่ที่นครราชศรีมา
หมานแท้ล่ะ เออทำไมอีสานรอบนี้เขาเข้ากันหมดเลย เออหมานแท้
ก็คือนางสาวเบนเจวันทุนสูงเนินอายุสามสิบเก้าปีเป็นคนงานก่อสร้างครับ
อยู่ที่วังน้ำเขียวจังหวัดนครราชศรีมาฮะ
ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งก็ได้ไปหกล้านเช่นเดียวกัน
เลขที่ซื้อเนี่ยมันตรงกันกับทะเบียนรถนะฮะที่ซื้อมาใหม่
ผ่อนไปสามงวดเพิ่งจะเปลี่ยนเป็นป้ายขาว
ป้ายขาวลงท้ายด้วยแปดหก
เธอก็ซื้อไว้ไม่ได้สนใจตัวหน้าหรอกเนอะ

เพราะอีกหนึ่งใบมีคนอื่นเขาขอแบ่งซื้อไปนะฮะแล้วก็หวังสุดท้ายจริงๆวันนั้นหวังแค่
ขอเลขท้ายสองตัวก็พอหลักพันก็ดีใจแล้วนะฮะแล้วก็บอกว่าตอนแรก
ไม่คิดเลยว่าจะถูกรางวัลเกือบขยำทิ้งไปแล้วแต่สามีเดี๋ยวก่อนขอตรวจก่อน
คือพอไม่ถูกเลขท้ายสองตัวคือขยำแล้วจะทิ้งแล้วสามีบอกเดี๋ยวก่อนมาตรวจก่อนเผื่อรางวัลอื่น
ค่ะนะแล้วไปตรวจไปตรวจมาโอ้โหคุณผู้ชมนะฮะกระโดดตัวลอยเลยนะฮะ
รางวัลที่ได้เงินที่ได้เดี๋ยวจะไปปิดหนี้รถให้หมดเลยนะครับแล้วที่เหลือเก็บไว้เป็นทุนให้กับลูกแล้วก็แบ่งให้คุณพ่อคุณแม่แล้วเหนือสิ่งอื่นใดก็เดี๋ยวขอแบ่งไปทำบุญด้วยเนี่ยยิ้มแป้นอย่างนี้เลย อืมนะ ฮะ อื ม เนี่ย ค่ะ
ฉันสังเกตเกี่ยวกับเรื่องคนคนที่ที่ได้ รางวัลส่วน มากก็จะนี่แหละค่ะเร่ๆมาแล้วก็ซื้อ ที่ ถูกใช่ไหมเออนะครับ
ส่วนที่ชนบุรีค่ะ นายนิพนธ์สางาม ควานช้างอายุ สี่สิบ ปีนะคะ เป็นเศรษฐีชั่วข้ามคืนเหมือนกันค่ะ
สองใบสิบสองล้านมาลงบันทึกประจำวันไว้สิคะ
แล้วก็เล่าให้ฟังบอกว่าจริงเป็นชาวบุรีรำนะ
เร่มาทำงานในเมืองพัทยาหลายวันก่อนเห็นไหมคะ
มาขายลอตเตอรี่ก็เลยอุดหนุนเลือกซื้อเลขท้ายสองตัว
คือเลขข้างหน้าเป็นยังไงไม่รู้แต่ชอบแปดหกไงก็เลยซื้อไว้
ซื้อตามเลขทะเบียนรถยนต์

บอกว่าเอาไปใช้หนี้ใช้สินก่อนเลย
ยืนยันว่าแม้จะถูกรางวัลที่หนึ่ง

ละทิ้งอาชีพควานช้างแน่นอน

ผู้ชายคนนี้อายุยี่สิบเก้าปีชื่อว่าคุณปิยวัตรก้อนมณี
คุณปิยวัฒน์เนี่ยนะเป็นพ่อค้าขายลอตเตอรี่อยู่ที่ทุ่งใหญ่ของนครศรี
ถามว่าใครเป็นคนถูกอะไม่ใช่คุณปิยวัฒน์เองนะ
ญาติคุณปียวัตรชื่อว่าคุณปิ่นประพาก้อมมณีอายุ ยี่สิบห้า ปีเบญจเพสพอดีเลยอะ
และเป็นเบนเจอร์เพศที่ดีด้วยถูกรางวัลที่หนึ่งเห็นไหม
ลอตเตอรี่สองใบรับเหนาะสิบสองล้านบาททีนี้ตัวคุณปิ่นประภาเองเนี่ยไม่ได้อยู่ประเทศไทยนะคะ
ไปทำงานอยู่ที่เกาหลีใต้ แต่แต่ละงวดเนี่ยจะคุยกันผ่านไลน์กับคุณปิยวัฒน์
สั่งซื้อลอตเตอรี่แบบนี้ทุกงวดงวดละสองถึงสามพันบาทแต่งวดนี้มันได้มันโดนสิคะ
ถูกรางวัลที่หนึ่ง สองใบคุณปิยวัฒน์บอกว่าเดี๋ยวจะต้องเอาลอตเตอรี่สองใบเนี่ยไปขึ้นรางวัลให้กับคุณปิ่นประภา
ซึ่งอยู่ที่เกาหลีใต้ส่วนเงินก็คงน่าจะเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวรอคุณปิ่นประภากลับมาคงจะได้ใช้นะคะ
เบื้องต้นก็เอาลอตเตอรี่สองใบไปลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานแล้วนะคะ
เป็นพ่อค้าที่ดีเป็นญาติที่ดีนะ ไป ใช่
ให้เขา ซื้อใช่ไหมตัวเอง ก็ทำธุระให้เขาหมดเลย เออ ดี จังเลย เขาซื้อขายกันเป็นประจำอะนะ คนจะ ง่ายก็ ใช่ค่ะ ไม่ไป ยักยอกของเขาไม่ไปอยากได้ของเขานะ
ถูกต้องนะฮะเดี๋ยวคนเหนือจะน้อยใจฉันก็หมานเหมือนกัน
ชาวเหนือเขาก็ได้ไปเหมือนกันนะฮะเป็นนางบุญมาสอนทรัพย์อายุห้าสิบสองปีนะฮะ
เป็นชาวสวนในอำเภอพลทะเลจังหวัดพิจิตรขึ้นแท่นเป็นเศรษฐีใหม่เช่นเดียวกัน นี่
นี่คนนี้ฮะหลังถูกลอตเตอรี่ พิจิตรอดีตชาละวัน
นั่นแหละฮะได้ไปสิบสองล้านนะฮะก็ได้สองใบนะฮะ
ก็บอกว่าซื้อมาจากแม่ค้าเร่เมื่อสัปดาห์ก่อน
พอรู้ว่าถูกรางวัลแล้วก็รีบเอาลอตเตอรี่มาลงบันทึกประจำวันเลย
เงินที่ได้ก็คือผมเชื่อเหลือเกินว่าคนที่ถูกรางวัลทุกคนนะ
ขอใช้หนี้ก่อนอันดับแรกขอใช้หนี้ก่อนเธอก็เหมือนกันขอใช้หนี้ก่อน
แล้วก็เดี๋ยวทำบุญเป็นการเอาบุญเอาเงินต่อบุญ บุญต่อบุญกันไปนะครับแล้วที่เหลือก็เก็บเอาไว้นะฮะ ค่ะ
ยังอยู่ที่เจียงใหม่ ยังอยู่ที่ภาคเหนือเจ้า เจียงใหม่เจียงใหม่ก็
แต่ว่าคนนี้แม้ว่าจะไม่ถูกรางวัลที่หนึ่งแต่เขามีสถิติ
เขาเป็นเจ้าของสถิติถ้าเขาถูกมากกว่านี้อีก

ใช่ค่ะ โรงน้ำดื่มที่อำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ คุณถูกอีกแล้ว

ปฏิโทนะคะเขาเชื่อว่าเกิดจากพลังบุญพญานาค
และแร่หินอัญมณีแห่งโชคลาภค่ะ
เขาบอกว่าครั้งนี้เป็นการเสี่ยงโชค
หลังจากที่เขาไม่ไม่ใช่ลักษณะบนบานสารกล่าวเขาบอกว่าการเสี่ยงโชคครั้งนี้หลังจาก
ได้นะเขาจะไปถือศีลสิบแปดเดือนนานเลย
ซึ่งก่อนหน้านี้คุณกฤษดานะคะโชว์แผ่นกระดาษสีขาวพร้อมบอกว่า
เลขที่จะออกในงวด สิบหก กรกฎาคมนี้

ให้พิจารณาเอาเองตามสัญลักษณ์ที่ทำไว้
ซึ่งสัญลักษณ์ดาวยกให้เป็นอันดับหนึ่ง
ตามด้วยวงกลมและสี่เหลี่ยม
และหลังจากนี้เขาจะหยุดใบ้เลขแน่นอน
เนื่องจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปจำศีลกันหมดแล้ว

นี่ไงเขาบอกนี่ไงนี่เป็นงวดนี้แหละเขาบอก
เพราะว่าเดี๋ยวจะไปถือศีลสิบแปดเดือนสิบแปดเดือนก็ปีครึ่ง ปีกว่า
ปีกว่าแม่ก็ถูกสามสิบหกงวดนะฮะ
มันก็ถึงเวลาที่จะจุดพักบ้าง

ขอรางวัลเล็กน้อยพอเป็นกำลังใจที่เราได้เสียเงินไป
เหนือสิ่งอื่นใดถ้าเกิดว่ามีลูกที่ดี
มีคนรักที่ดีก็เหมือนถูกรางวัลที่หนึ่งเหมือนกัน